ขอบคุณนะครับอันนี้ก็คือความเคลื่อนไหวของทางด้านกลุ่มคนอยากเลือกตั้งนะครับ
ก็ต้องดูก่อนเพราะว่าทางด้านนอกของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ทางเจ้าหน้าที่ก็มีการเหมือนล้อมเหล็กล้อมรั้วไว้เหมือนกันนะครับ
แล้วก็มีการปิดกั้นไม่ให้คนเข้าไปเติมการชุมนุมภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ
ถูกต้องแล้วก็เมื่อสักครู่ได้รับการยืนยันจากแกนนำอย่างนายรังสิมันโรมแล้วนะคะ
ว่าเจ็ดโมงเป็นการเตรียมการ
แล้วช่วงเวลาที่จะเคลื่อนขบวนก็คือช่วงแปดโมงครึ่งถึงช่วงเก้าโมงประมาณนี้นะคะ
ดังนั้นคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศด้านนอกมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์บ้างนะคะ
โดยทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็มั่นใจค่ะ
ว่าจะสามารถดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมให้อยู่ในความสงบเรียบร้อยได้นะคะ
เพราะฉะนั้นไปติดตามบรรยากาศในช่วงหกโมงเจ็ดนาทีนี้นะคะ
จากผู้สื่อข่าวของเราคุณวิมลวันธรรมพักดี
รายงานจากประตูห้าธรรมเนียบรัฐบาลถนนราชดำเนินนอกค่ะ
เชิญครับ เชิญค่ะ

แผนที่ตำรวจใช้ในการดูแลความเรียบร้อยในวันนี้ก็คือแผนกรกฎห้าสอง
จะมีการเน้นย้ำนะคะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น ดูแลความเรียบร้อยอย่าง
ละมุนละม่อมแล้วก็ห้ามไม่ให้บุคคลต้องห้าม
เข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามซึ่งในวันนี้ก็คือ
เดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศสดที่อยู่บริเวณขณะนี้
บริเวณถนนราชดำเนินนะคะ ภาพที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ
เป็นภาพการเตรียมความพร้อมของตำรวจศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้ากองบัญชาการ
ตำรวจนครบาลที่บริเวณประตูห้าทำเนียบรัฐบาลนะคะซึ่งอ่า
เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการรองรับกรณีการเคลื่อนขบวนของกลุ่มคน
อยากเลือกตั้งที่จะเคลื่อนขบวนมาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ
ซึ่งก็จะมีการเคลื่อนขบวนกันมาในเวลาประมาณเก้านาฬิกาค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ
ทางด้านของพลตำรวจตรีพานุรักษ์หลักบุญรองผู้บัญชาการ ตำรวจนครบาลนะคะ
ก็ได้มีการเปิดเผยกับสื่อมวลชนบอกว่าวันนี้เป้าหมายหลักของการดำเนินการ
ก็คือห้ามบุคคลเข้ามาภายในเขตควบคุมนั่นก็คือธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
ส่วนกรณีที่กลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการยื่นฟ้องศาลปกครองนะคะให้คุ้มครองชั่วคราวนั้น
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันว่าหากศาลมีคำสั่งอย่างไรก็ต้องปฏิบัติตาม
แต่ว่าปัจจุบันนั้นยังไม่มีคำสั่งลงมาแล้วก็ขณะนี้กลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังอยู่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ยังไม่ผิดพระราชบัญญัติการชุมนุมแต่อย่างใดซึ่งในขณะนี้นะคะ
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็อยู่ระหว่างการสั่งการเจ้าหน้าที่เราจะไปสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมความพร้อมในวันนี้ค่ะ
ท่านคะการดำเนินการในวันนี้ตามหลักแผนกรกฎห้าสองแล้วเราได้เน้นย้ำกับ ทางเจ้าหน้าที่ที่มาปฏิบัติการอย่างไรบ้าง
ยังยังครับยังไม่ได้ยังไม่ได้ใช้แผนกรกฎห้าสองครับในขณะนี้คือมีหน้าที่ เรามีหน้าที่รักษาความปลอดภัยสถานที่คือทำเนียบรัฐบาล
โดยที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ มอบหมายให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้ประกาศไปเขตควบคุม
จากทำเนียบรัฐบาล ห้าสิบ เมตร ซึ่งเรามี ได้เอารั้ววางแล้วก็ติดป้ายประกาศชัดเจน นั่นหมายความว่าห้ามผู้ชุมนุมเข้ามาในเขตควบคุม
รั้วรอบขอบชิดพื้นที่ชัดเจนแล้ว ชัดเจนแล้วครับแต่เราใช้กำลังที่ดูแลความปลอดภัยทำเนียบรัฐบาลเนี่ยแปดกองร้อยครับ
แต่ณขณะนี้ผู้ชุมนุมอยู่ที่ อยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับอยู่ภายในเขตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ทราบว่า น้องๆนักศึกษาไปยื่นคำร้อง ขอขอศาลปกครองพิจารณาในเรื่องของเงื่อนไขที่เจ้าที่
เพราะ การชุมนุมของน้องๆขณะนี้เป็นการชุมนุมด้านการเมืองครับ ค่ะ
เป็นการชุมนุมด้านการเมืองซึ่งขัดคำสั่งคอสอชอที่สาม นะครับ
ตำรวจจะดูแลความปลอดภัยให้ก็ต่อเมื่อ ได้เห็นใบอนุญาตจากคสช.ก่อน
ว่าคอสชอนุญาตให้น้องๆนักศึกษาชุมนุมทางด้านการเมือง
นั่นแหละครับตำรวจถึงจะเข้าไปดูแลความปลอดภัยให้แต่ถ้าน้องน้องนักศึกษา
ไม่มีใบอนุญาตจากคอสช หรือได้รับอนุญาตจากคอสชให้ชุมนุมเป็นลายลักษณ์อักษร
ถ้าออกมาก็ บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดครับ ค่ะมีการตั้งคำถามจากประชาชนเองว่า
ประเมินว่ากลุ่มผู้ชุมนุมสามร้อยแต่เราใช้กำลังตำรวจมากกว่า สามพัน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
พื้นที่ในการดูแลความปลอดภัยต้องเข้าใจก่อนว่า
ตำรวจมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยบุคคลตำรวจมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยสถานที่
ตำรวจมีหน้าที่จัดการจราจรนะครับน้องๆอาจจะมาสาม ห้าร้อย แปดร้อยคน
แต่ว่าพื้นที่ที่น้องๆอยู่พื้นที่กว้าง เราต้องดูด้วยบุคคลที่สามเข้ามาในพื้นที่ไหม
เราต้องใช้ตำรวจในการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้ชุมนุมด้วย ดูแลความปลอดภัยรอบๆสถานที่ด้วย
นั่นเป็นเหตุที่ต้องใช้กำลังเยอะครับไม่ไม่ได้หมายความว่าอ่า
กำลังการการจัดการจัดกำลังตำรวจอยู่ที่
จำนวนผู้ชุมนุมการจัดกำลังตำรวจอยู่ที่ความปลอดภัยสถานที่
อย่างธรรมเนียบรัฐบาลครับประกาศเขตออกมาเนี่ย
เราเน้นย้ำก็คือวันนี้ไม่มีอาวุธแน่นอน
แต่บางตำรวจต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
ถ้าหากว่าผู้ชุมนุมฝ่าฝืนคำสั่งเข้ามาในเขตควบคุมครับ
ค่ะนั่นก็เป็นท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะพลตำรวจตรีภานุรัตน์หลักบุญ
ที่บอกถึงเรื่องของการใช้แผนกรกฎห้า

เพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมยังไม่เคลื่อนออกมาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ซึ่งถือว่าเป็นที่ตั้งแล้วก็ยังสามารถที่จะเข้าชุมนุมได้
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศในขณะนี้นะคะ
เพราะว่าจุดยุทธศาสตร์ที่ตำรวจเองนั้นมีการประเมินว่า
จะเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่เราเห็นอยู่ด้านหน้า
นั่นก็คือสะพานชมัยมารุเชษนะคะที่ทางตำรวจประเมินว่า
หากกลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามาก็อาจจะไม่มาเป็นในลักษณะของ
ขบวนขนาดใหญ่นะคะแต่จะมาในลักษณะของขบวนดาวกระจาย
เพราะฉะนั้นแล้วการควบคุมพื้นที่การดูแลกำลังพลนะคะ
มีการแบ่งออกเป็นสี่จุดด้วยกันใหญ่
ก็คือบริเวณแยกมิสกวันสะพานชมัยมรุเชษสะพานมะควานแล้วก็สะพานอรไทย
จุดยุทธศาสตร์นั้นก็คือบริเวณสะพานชมัยมรุเชษแล้วก็สะพานมัคควานนะคะ
เนื่องจากเป็นจุดที่กลุ่มผู้ชมนุมจะเข้ามาได้
รวมไปถึงเป็นจุดที่คณะรัฐมนตรีนั้นจะเข้ามา ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้
ซึ่งเป็นวันอังคารที่จะมีการประชุมตามปกตินั่นเองค่ะ
เราจะเห็นได้ว่าการเตรียมความพร้อมของตำรวจในวันนี้
ตำรวจมีมากกว่า สามพัน นายแต่ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมมีเพียงแค่สามร้อยคน
ทางตำรวจยืนยันว่าเป็นแผนในการจัดกำลังเท่านั้นนะคะ
เพราะว่าพื้นที่การดูแลความเรียบร้อยมีค่อนข้างที่จะมาก
ขณะเดียวกันก็ประเมินว่าการเคลื่อนขบวนของกลุ่มผู้ชุมนุมจะเป็นลักษณะของดาวกระจาย
เพราะฉะนั้นแล้วการจัดกำลังมาน้อยเกินไปก็อาจจะทำให้ดูแลพื้นที่ได้ไม่เรียบร้อยนั่นเองค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากประตูห้าทำเนียบรัฐบาลค่ะ